จากเรื่องแซ่บหายใจหายคอกันเข้าลึกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูเรื่องหวานกันหน่อยดีกว่าทำสติดีตอนเช้า
สำหรับอาเล็กธีรเดชแล้วก็เต้ยจรินพรนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ความรักของเขาเนี่ยสุดงอมหวานเวอร์
ใครจะอะไรกับใครไม่รู้แหละแต่คู่นี้ก็น่าติดตามถึงความน่ารักนะคะ
ข่าวนี้บอกเลยว่าหวานมากน้ำตาลไม่ต้องนะจ๊ะ
เพราะว่าเขาเพิ่งควงกันไปเที่ยวนิวซีแลนด์มาด้วยกันจ้า
เป็นทริปแรกที่เดินทางไปเที่ยวด้วยกันยาวนะคะ
แล้วก็มีซีนถ่ายรูปประมาณว่าลุ้นเหมือนคุกเข่าขอแต่งงานอยู่เหมือนกันนะฮะ
งานนี้ใช่แอบคุกเข่าขอแต่งงานกันที่นิวซีแลนด์จริงหรือเปล่า
ไปฟังอเล็กเลยจ้า เล็กไม่ได้คุกเข่าเล็กนั่งชันเข่า เออทำไมอะ ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่มีใครตั้งใจอะไรเลยคือตัว
เราก็แค่อยากมี หน้าที่หรือมีการงาน
หรือมันมีอะไรสักอย่างที่มันเรารู้สึกว่าตัวเรามั่นคงแล้วตัวเราพร้อมแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตกันนะคะ
ก็เรื่องของสุขภาพคุณแม่แหละนะคะ
เห็นว่าอาการหลังผ่าตัดไทรอยด์เนาะ
เล็กบอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ผลการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ

แต่ว่าคุณแม่มีกำลังใจดีจากลูกนี่แหละนะคะ
เพราะว่าลูกตามเฝ้ากันใกล้ชิดเลย
รวมไปถึงเต้ยจรินเองก็ไปให้กำลังใจ

ใช่ค่ะไม่เป็นไรเป็นกำลังใจต่อไปนะคะ
แต่ดิฉันจะร้องไห้อเล็กเขาจะแต่งงานแล้วเหรอ
ยังเขายังไม่แต่งพี่แจ๊คเขาแค่ไปเที่ยวกันเอง